ทิ้งท้ายหน่อยว่าอาจารย์มองภาพการเมืองณขณะนี้จนถึงขณะนี้ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเนี่ย
อาจารย์มองว่าเป็นยังไงบ้างจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
คือ ทุกคนก็จะรอผล ซึ่งสี่ทุ่มไม่ทราบว่าจะออกมาได้หรือเปล่า
เพราะตอนนี้เพิ่งไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าค่อนข้างเห็นแล้วว่าเอ่อเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยเกินครึ่งแน่นะครับสองพรรคเนี่ยเรียก
ว่ารวมกันแลนด์สไลด์แน่เพียงแต่ว่า ก้าวไกลจะขึ้นไปใกล้กับเพื่อไทยขนาดไหน ผมคิดว่า เอ่อ เราคงจะพอพูดได้ ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเพื่อไทยก็จะเป็นแกนนำ นะครับในการตั้งรัฐบาล อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าเพื่อไทยจะเลือกตั้งรัฐบาลกับ พรรคไหน
นะครับก็ทุกพรรคที่ไปสัมภาษณ์มาทั้งหมดเนี่ยเขาก็ต้องเลือกแล้ว ครับ
จะเอาก้าวไกล จะเอาภูมิใจไทยประชาธิปัตย์
ส่วนพลังประชารัฐเนี่ยคุณสุนันท์ครับจะชวนเลยเลยไหมในรอบแรกไหม
อาจจะลำบากใช่ไหมเพราะโค้งสุดท้ายก็ประกาศแล้วไม่เอา
ในเบื้องต้น ใช่ ผลการเลือกตั้งก็ชัดเจนอยู่
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคือฝั่งของ รวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐเนี่ย
กับรัฐบาลเดิมด้วยนะรวมภูมิใจไทยรวมพิปัตย์เนี่ย
ดูแล้วไม่ถึงครึ่ง นะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าคืนนี้ ครับ
เมื่อผลออกมาเนี่ย ผมว่าคนที่ต้อง นักข่าวอยากฟังมากที่สุดเนี่ย
ไม่ใช่คุณแพทองทานหรือคุณเศรษฐา หรือคุณพิธานะครับ
แต่คือพลเอกประยุทธ์ อ้าวผลออกมาท่านจะว่ายังไง เหรอฮะ
ท่านจะจะไปต่อไหมพอพลเอกประยุทธ์บอกว่า
คือพลังประชารัฐ คือพลเอกประวิตร ใช่
เพราะสองท่านนี้เนี่ยท่านเกี่ยวข้องหรือเป็นคนเลือกสวมาไง
ใช่ไหมฮะคือถ้าเกิดระบบของเราเป็นปกติ
คือประชาชนเลือกสสแล้วสสเสียงข้างมาก
ก็ไปตั้งรัฐบาล นี่คือระบบรัฐสภาครับประชาชนเลือกนายกผ่านการเลือกสส งั้น รัฐบาล ก็มาจากหีบบัตรเลือกตั้งเสียงข้างมากก็เป็นนายกไป แต่ปรากฏว่าระบบเราไม่ปกติเพราะมีสวมาด้วย
ดังนั้นเนี่ยผมว่าพอเสียงของทางฝั่งรัฐบาลเดิมเนี่ย
เขาไม่ถึงครึ่งแน่ๆเนี่ยก็ต้องฟังว่าแล้วเขาจะ ไปต่อไหม
โดยอาศัยเสียงสวหรือไม่ เพราะยังเป็นได้นี่
เมื่อมีเสียงสวมาโหวตดังนั้นผมเลยมองว่าใช่ครับดังนั้นก็ต้องดูว่า
สองท่านนี้เนี่ยท่าทีของคืนนี้จะประกาศ อะไรออกมาหรือไม่
อาจารย์ผมถามนิดนึงสมมุติว่าพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเนี่ย
เกิดคิดถอดใจนะครับถอยมาสภาพการของพรรคพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
มันจะอยู่กันยังไงครับในเมื่อขาดสองปอไปเนี่ย
มันยังยังคงเป็นพรรคอยู่หรือไม่ฮะ
ผมคิดว่าในแง่ของการเป็นพรรคการเมืองยาวๆไปเนี่ย
อาจจะเริ่มลำบากแล้ว

ว่าถ้าหากว่าตัวเลขของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ผลเลือกตั้งเป็นไปตามนี้คือน้อยกว่า
ได้สสน้อยกว่าครั้งที่ผ่านมา

เขาก็จะ รับผิดชอบด้วยการลาออก

ก็มีอยู่นะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับแต่ผมคิดว่า
อันเนี้ยไม่ต้องเอ่อรอให้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ประกาศหรอกดูแค่ผลเลือก
ตั้งก็รู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อแต่ว่าในส่วนของ พลังประชารัฐ

สองท่านนี้นะครับไม่ไปต่อนะ

จะมีความสำคัญกับสถานการณ์ทางการเมืองไทยว่าจะนิ่งหรือไม่ นิ่งมากสว

ทีนี้ทีนี้พอพอสวนะครับ
คนที่เคยเลือกเข้ามาเนี่ยไม่อยู่ไม่ไม่ไปต่อแล้วเนี่ย
คือมีเสียงเกินครึ่งแล้วเป็นนายกได้เนี่ย